เรื่องของวันเด็กแล้วต้องพูดถึงเรื่องของการออมเงินด้วยครับ
เรื่องของการออมเงินนั้นทำได้หลายรูปแบบนะครับ
แต่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยหยอดกระปุกออมสินกันอย่างแน่นอนนะครับ
เพื่อเป็นการออมในวัยเด็กและกระปุกออมสินนั้นก็ถือว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้น
ทำให้หลายคนนั้นเริ่มต้นของการเก็บออมและรู้จักของการออมมากขึ้นครับ
และในทุกปีของวันเด็กแห่งชาตินะครับก็จะมีการแจกกระปุกออมสินนะครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกระปุกออมสินใบแรก
ที่ทางด้านของธนาคารออมสินมีการจัดทำขึ้นมานะครับ ติดตามจากคุณจดารัตน์โภคะธนวัฒน์ได้เลยครับ กระปุกออมสินรูปทรง
ที่วางเรียงรายอยู่ในตู้โชว์เหล่านี้ คือกระปุกที่ธนาคารออมสินได้เคยนำมาแจกให้แก่ผู้นำเงินมาฝากในวันเด็กแห่งชาติ และวันออมแห่งชาติของทุกๆปี อย่างกระปุกออมสินส่งตู้ไปรษณีย์สีแดงใบนี้ เป็นกระปุกใบแรกที่ธนาคารออมสินผลิตขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งแต่ยังใช้ชื่อเรียกว่าคลังออมสิน
จำลองรูปทรงมาจากลักษณะของตู้ปรายศนีย์ของจริงในสมัยก่อน

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรมไปรษณีย์โทรเลขที่คลังออมสินสังกัดอยู่ในอดีต
นอกจากนี้ยังผลิตกระปุกออมสินตู้ปรายศนีย์เก่าใบจิ๋วหลากสีสัน
รูปทรงเดียวกับกระปุกออมสินรุ่นแรก
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์และสิ่งจูงใจให้ทุกคนโดยเฉพาะเด็กๆหันมาเริ่มต้นการออมเงิน
ในการเริ่มต้นแห่งการออมนั้นกระปุกนี้จะเป็นกระปุกสีแดงนะครับ
เนื้อของการทำกระปุกนั้นจะเป็นสังกะสีนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหยอดเงินลงไป เสียงก็จะดังกิ้งกิ้งนะครับ
เด็กๆก็จะชอบ แล้วก็ไม่ใช่แต่เพียงเด็กอย่างเดียวนะครับ
ผู้ใหญ่ก็ชอบด้วยเหมือนกันนะครับในในรูปทรงนะครับ
และจะเห็นได้ว่าการที่จะมีเงินร้อยมันก็ต้องเริ่มจากเงินบาทนะฮะ
จากหนึ่งเป็นเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นได้นะครับ
ส่วนกระปุกออมสินรูปทรงสัตว์ต่างๆทั้งกระต่ายแพะและม้า
ถูกผลิตขึ้นตามปีนักศัตริย์เนื่องในโอกาสวันเด็กของปีนั้น
เพื่อแจกเด็กที่จะมาฝากเงินหรือเปิดบัญชีใหม่กับธนาคารค่ะ
กระปุกออมสินรูปลูกเจี๊ยบนี้นะคะ
เป็นกระปุกออมสินรุ่นล่าสุดที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อต้อนรับวันเด็กปีนี้ค่ะ
โดยเป็นภาพขณะลูกเจี๊ยบกำลังฟักตัวออกจากไข่
เพื่อสื่อความหมายถึงการส่งเสริมให้รู้จักรักการออมตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เด็กที่มาฝากเงินหรือเปิดบัญชีใหม่ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทขึ้นไป
ที่ธนาคารออมสินในวันเด็กปีนี้
จะได้รับกระปุกออมสินลูกเจี๊ยบ หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง บัญชี

ไปไว้นำเงินมาหยอดกระปุกออมวันละเล็กละน้อยค่ะ
เป็นกลยุทธ์ในการที่ฝึกให้เด็กๆมีการออมนะครับ
เด็กก็จะมีกระปุกแล้วก็มีการออม
พอออมเต็มแล้วก็เดินมาที่ธนาคาร
เขาก็จะมีความภูมิใจว่าเป็นเงินก้อนแรกที่เขาสะสมด้วยตัวเองนะครับ
ซึ่งก็คิดว่าเป็นจิตวิทยาที่ดีที่ส่งเสริมให้เด็กมีการออม
กระปุกออมสินรูปทรงน่ารัก
ช่วยส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักรักการออมมากขึ้นค่ะ

มักจะหยอดเงินในกระปุกออมสินที่บ้านเป็นประจำ
หลังจากนั้นคุณแม่จะพาไปฝากเงินที่ธนาคารค่ะ
เก็บไว้ในกระปุกครับ

แล้วคุณแม่พาไปฝากเงินที่ธนาคารบ้างหรือเปล่า

แล้วเราคิดว่าการที่เราหยอดกระปุกทุกวันมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างคะ
ก็เก็บตังค์ไว้ใช้ตอนต้องการนะครับ
คิดว่าการที่หนูเก็บเงินออมเงินไปเรื่อยเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
ก็จะช่วยให้เราเรานะคะ มีความ

เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีน้อยแล้วเราไปใช้เยอะ

ปลูกฝังให้น้องรู้จักเก็บออมตั้งแต่วัยเยาว์
เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รู้จักคุณค่าของเงิน
และที่สำคัญทุกคนจะมีเงินก้อนไว้ใช้ยามจำเป็นในอนาคตค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ
น้องพูดได้ดีมากคุณผู้ชมครับ
ถ้าเกิดว่ามีน้อยไปใช้เยอะก็สุดท้ายจะเป็นหนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการออมของเด็กนะครับ